รักความศรัทธาของพี่น้องในวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ยไม่เคยจางหายกันไปเลยนะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะ

เมื่อวานเราให้ดูภาพกันไปเรียบร้อยแล้ว

เป็นการรวมตัวกันของศิลปินลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยจริงเข้ามากันทำไม
ตั้งใจมาสร้างความสุขให้กับแฟนในงานทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวัน
ของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนั่นเองค่ะ
บรรยากาศชมคอนเสิร์ตที่มีแต่ศิลปินในดวงใจเลย
คลื้นกันแบบนี้เลยล่ะค่ะไปดูกันเลยจ้า
จะไม่รอ บอกว่ารักบอก บอกออกมาจากหั
ไอ้โดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้ไหม
บอกแล้วทางครอบครัวเขาไม่อยากให้แฟนเพลงเศร้าคุณผู้ชมและนี่แต่ละคนศิลปินระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะคะ
แฟนเพลงนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดกลางบ้านดอนที่อำเภออูทองสุพรรณบุรี
เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนี่เป็นคืนที่สองของการจัดงานคอนเสิร์ตหนึ่งร้อยวันคุณอาสอนเพชรแล้ว

บรรดาลูกหลานพี่น้องในวงการเพลงลูกทุ่งค่ะมาร่วมกันขึ้นเวที
ต้องเรียกว่างานนี้เป็นมหากรรมคอนเสิร์ตลูกทุ่งเลยก็ว่าได้คุณผู้ชม
เพราะเป็นการรวมตัวกันของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยทุกคนมาด้วยใจค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ่งยงยอดบัวงามพี่เกษมคมสรรคุณอาสดใสรุ่งโพทอง
พี่รุ่งสุริยาน้องตรีชัยนรงค์เมื่อสักครู่โอ้โหพวงมาลัยเต็มคอกันไปเลยนะ
นำผลงานของตัวเองมาร้องขับกล่อมแฟนเพลงที่มารอชม
รวมถึงก็ได้โชว์เพลงของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณด้วยค่ะ
เพื่อเป็นการแสดงถึงการไว้อะไรต่อการจากไปนั่นเองนะคะ
ท่ามกลางแฟนเพลงจำนวนมากมารอดูคอนเสิร์ตเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
คุณดูแฟนเพลงน่ารักนะนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
บอกว่าบรรยากาศที่เห็นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดเลยว่า
คนลุกทุ่งไม่เคยทิ้งกันจริงค่ะ
รักกันกอดคอกันเติบโตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ
และที่มารวมตัวกันในวันนี้ก็เพื่อแสดงความรักความเคารพต่อคุณ
สอนเพชรสอนสุพรรณนักร้องลูกทุ่งในหัวใจแฟนเพลง

อยู่คู่กับคนไทยไปนานนั่นเองค่ะ
ก็คนวงการนะครับคนวงการเนี่ยเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
และยิ่งสอนเพชรสอนสุพรรณกับผม
ซึ่งถือว่าเป็นเพื่อนที่รักกันที่สุด

แต่ว่าให้เพื่อนได้รับรู้นะครับว่า
เพื่อนได้รับความ รักจากบรรดาคนในวงการบันเทิง
ผลงานที่เขาที่เขาสร้างไว้สร้างความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ก็ขอให้เราจดจำชื่อเขาไว้ตราบเท่าที่นานแสนนานครับ
นักร้องลูกทุ่งณปัจจุบันทุกวันนี้ก็จะลดน้อยถอยลงไป
อยากจะให้สร้างนักร้องใหม่ๆขึ้นมาแทนที่ด้วย

แล้วก็อยู่คู่กับประเทศไทยไปนาน
ยังไงก็ช่วยกันจันลงไว้นะครับ

คุณผู้ชมคืนที่สองเนี่ยศิลปินลูกทุ่งระดับตำนานแต่คืนนี้คืนที่สามใครว่างแวะไปหน่อยละกันคอนเสิร์ตม่วนหน้าห้านแน่นอน
จ๊ะนงพนีพี่บอลเชิญยิ้มตะโชกรถแห่วงมหาหิงและนักแสดงตลกนายเด็กคอมเมเดี้ยนคุณผู้ชมค่ะโอ้โหมากันเซ็ตใหญ่แน่นอนอย่างที่บอกไปว่า

จดจำแต่เรื่องราวดีและมีความสุขค่ะ
โอ้โหนะ อืม ถึงตัวจากไปแต่ว่าใจเนี่ย